คุณผู้ชมคะวันนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะคะ

ที่จะต้องเอามาบังคับใช้กับพักการเมืองด้วย
ทีนี้หลายคนทางบ้านสงสัยส่งไลน์มาถามบ่อยมากนะคะ
ว่าเอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไงสำหรับกฎหมายใหม่กฎหมายเก่า
วันนี้คุณสุภาพตอบทุกคำถามทุกข้อข้องใจนะคะ

ครับขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
วันนี้วันศุกร์ก็ตั้งกติกาไว้ว่าพยายามจะรวบรวมคำถาม
ตอบข้อสงสัยของแฟนแฟนรายการครับ
เรื่องการเมืองถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่อย
แต่ว่าเราหนีไม่พ้นต้องติดตามครับ
เราอยู่ในระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย

คำถามที่ถามกันมาเหมือนที่คุณมิ้นบอกเมื่อสักครู่ก็คือว่า
ระหว่างพรบพักการเมืองฉบับใหม่กับฉบับเก่าเนี่ย
มีส่วนต่างกันตรงไหนยังไง
อย่าลืมนะครับว่า เขาพยายามจะปฏิรูปการเมืองให้มันดีขึ้น

เขาก็พยายามจะออกกฎหมายประกอบรัฐมนูลว่า
จะออกกฎหมายยังไงที่จะให้พักการเมืองเข้มแข็ง
หรือทำยังไงที่จะให้พักการเมืองเนี่ย

ดำเนินการอย่างโปร่งใสมากกว่าในอดีต
ฉะนั้นคณะกรรมการร่างรัฐมนูลก็เลยร่าง
พรบประกอบรัฐมนูลส่งไปที่สนช.
ให้สนชพิจารณาอีกทีนึง
ถ้าเห็นด้วยก็ออกมาบังคับใช้
ทีนี้ล่ะประกาศการเลือกตั้งล่ะ
ทีนี้ ร่างที่ กรรมการร่างรัฐมนูลเสนอไปเนี่ย
เอาที่เป็นสาระสำคัญของความแตกต่างเนี่ย
เอาเรื่องการตั้งพักการเมืองก่อน
การตั้งพักการเมืองเนี่ย
จะบอกว่าง่ายก็ดูได้ว่าง่าย
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ยากอยู่
เริ่มจากที่ว่าในพรบฉบับใหม่เนี่ย
ผู้ที่ประสงค์จะขอตั้งพักการเมืองใหม่
ต้องมีจำนวนไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนนะ
ไม่ใช่มีแค่สี่คนห้าคนแล้วไปยื่นจดทะเบียนตั้งพักการเมืองไม่ได้แล้วนะ
แล้วคนที่จะเป็นสมาชิกพักการเมืองใดพักการเมืองอื่นเนี่ย
จะต้องไม่เป็นสมาชิกพักการเมืองอื่นอยู่แล้ว
แต่ก่อนเนี่ยคนคนเดียวเนี่ย

เป็นสมาชิกพักโน้นอยู่แล้วก็มาเป็นสมาชิกพักนี้ได้
ต่อไปนี้ไม่ได้คุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะเป็นสมาชิกพักไหน
และมีชื่อเป็นสมาชิกได้พักเดียว
ผู้ที่ร่วมขออนุญาตจัดตั้งพรรคการเมืองเนี่ย
จะต้องจ่ายเงินลงขันเป็นทุนประเดิมรวมกันไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทนะ

แล้วการหาสมาชิก
เขากำหนดว่าต้องหาสมาชิกพักให้ได้
ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน ภายในหนึ่งปี
ในหนึ่งปีเนี่ยหาสมาชิกให้ได้ห้าพันคน
แล้วสมาชิกที่หามานั้นเนี่ยต้องไม่เป็นสมาชิกพักอื่นด้วย

พักเล็กเนี่ยจะไปหาสมาชิกส่วนใหญ่เขาก็เป็นสมาชิกพักใหญ่อยู่แล้ว

แล้วพอถึงเวลาสี่ปี

สมาชิกต้องเกินหนึ่งหมื่นคน

เอาล่ะจะไปหากันมาจากไหนยังไงเนี่ยแล้วแต่เถอะ
ฉะนั้น แล้วมันยังมีเงื่อนไขอะไรอีกเยอะนะ

เขาบังคับให้พักการเมืองทุกพักเนี่ย
ต้องประกาศอุดมการและนโยบายพักให้ชัดเจน
นี่ต้องประกาศให้ชัดเจนว่าพักของคุณที่ตั้งมานี่คุณมีนโยบายยังไง

ไปเที่ยวลอกลอกเข้ามาเหมือนพักอื่นเนี่ยไม่ได้นะคุณต้อง

ไอ้ที่ประกาศอุดมการของพักเนี่ย
ต้องไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีอันนี้ก็ธรรมดา
ไม่เป็นปรปักต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันนี้ก็ธรรมดา
ไม่สร้างความแตกแยกของประชาชน

คุณตั้งพักการเมืองขึ้นมาแล้วเนี่ย
แล้วคุณไม่ส่งคนลงสมัครเลยนะ
สองครั้งติดกันเนี่ยเขาลง
เขาประกาศเลือกตั้งกันคุณก็ไม่ส่ง

อันนี้ถูกยุบไปเลยโดยปริยาย

ข้อนี้ก็น่าสนใจนี่
การส่งสมาชิกพักลงเลือกตั้ง

ระหว่างสัดส่วนของผู้หญิงกับสัดส่วนของผู้ชาย

อันนี้เนี่ยบรรดาพวกองค์กรสตรีทั้งหลายเขาเรียกร้องมาตั้งนานแล้วว่าแหม
การเมืองเนี่ยไปกีดกันผู้หญิงไม่ค่อยส่งผู้หญิงลง

บางพักก็ห้าเปอร์เซ็นต์บางพักสิบเปอร์เซ็นต์บางพักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
บางพักดีหน่อยก็ส่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ได้รับเลือกมามั่งไม่ได้รับเลือกมั่ง
จะเห็นว่าสอสอในสภาเนี่ยมีสัดส่วนผู้หญิงน้อยมาก
รัฐมนูลกำหนดเลยนะตอนนี้ต่อไปนี้ถ้าคุณส่งสองร้อยคนเนี่ย
ต้องส่งผู้หญิงหนึ่งร้อยผู้ชายหนึ่งร้อย
นี่ในร่างนะจะผ่านสนชหรือไม่ไม่รู้นะ
คือเป็นการให้สิทธิและให้โอกาสผู้หญิงเท่าเทียมผู้ชาย

ผู้นำทางการเมืองนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดี
นายกเทศมนตรีหลอดแมร์ประเทศต่างเมืองต่าง

ทีนี้การชูนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง
คุณจะต้องแจกแจงรายละเอียดให้ชัดเจน
ว่านโยบายที่ที่คุณชูขึ้นมาเนี่ย
ต้องใช้เงินเท่าไหร่ จะเอางบประมาณที่ไหนมาใช้
แล้วมันจะคุ้มค่าในการลงทุนไหม แล้วประโยชน์จะได้อะไร
ไม่งั้นแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ประกาศนโยบายแบบเอาใจประชาชนน่ะ
โดยไม่คำนึงว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
คราวที่แล้วก็มีพักอะไรพักคนขอปลดหนี้
ประกาศเลยว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลเขาเป็นนายกนี่เขาจะยกหนี้
ใครที่เป็นหนี้กันทั้งประเทศเนี่ยนะใครเป็นหนี้ใครไม่รู้อะ
ล้างไพ่ยกหนี้กันหมด ไปหาเสียงชาวบ้านก็ชอบสิ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้รับเลือกหรอก คือจะเอาเนี่ยนโยบายแบบบ้องตื้นแบบเนี้ย
ไม่ได้ พูดได้พูดเอาไม่ได้ มันจะต้อง มันจะต้องมีความชัดเจนว่าจะเอาเงินมาจากไหน
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไง ทีนี้ ถ้านโยบายนั้นเนี่ยไม่ชัดเจน
นโยบายนั้นไม่ชัดเจนไม่มีทางเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ
ไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหนกรกตเนี่ยสั่งให้พักการเมืองน่ะ
ยกเลิกนโยบายนั้นได้ แล้วถ้ายังไม่ยอมยกเลิกนโยบายยังขืนหาเสียงต่อไปอีก
อันนี้ก็จะฝ่าฝืนพรบพรรคการเมือง เผลอๆจะถูกยุบพรรคซะก่อนก่อนที่จะได้การเลือกตั้ง
ถัดมา ก็มีข้อมูล ที่เพิ่มเติมเช่น ห้ามพรรคการเมืองยินยอมให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกพรรค
เข้ามาครอบงำพรรค อันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงในทางปฏิบัติแต่ก็ต้องเขียนไว้
วัดองค์กรศาสนามูลนิธิเพื่อสาธารณะ บริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดให้พรรคการเมืองเนี่ยไม่ได้
แล้วถ้าพบว่าพรรคการเมืองไหนมีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดสองประเด็นเนี้ย แล้วทำไง
เขาให้ยื่นคำร้องสารรัฐมนูลสั่งยุบพัก
นี่แหละจะเห็นว่า กฎที่จะมาคุมพักการเมืองเนี่ย ไม่ใช่ง่ายนะครับ
จากนี้ไปเนี่ย แล้วไหนเรื่องที่กำลังเป็นข่าวร้อนกันอยู่เนี่ยว่า เออ การเป็นสมาชิกพรรคนี่ไม่ใช่เป็นเฉยๆก็ได้นะ
คุณจะต้องบริจาคให้พักปีละหนึ่งร้อยบาท
ฝ่ายที่เขาคิดเรื่องนี้เขาบอกเอ้า ประชาชนจะได้มีความรู้สึกว่า มีส่วนร่วมกับพรรคการเมือง
ฉันบริจาคเงินตั้งร้อยหนึ่ง ฉะนั้นพรรคนี้ฉันมีส่วนร่วมมีความรู้สึกเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ
แต่ฝ่ายที่พักการเมืองเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาบอกยิ่งหาสมาชิกยากอยู่แล้วเนี่ย
แล้วยิ่งไปบังคับให้เขามาจ่ายเงินอีกเนี่ยใครเขาจะมาเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเพราะเขาไม่เห็นประโยชน์
แต่ว่าจริงๆเรื่องนี้ คนที่ไม่ได้มองโลกสวยจนเกินไปเนี่ยเขารู้ล่ะ ว่าสุดท้ายพรรคนั่นแหละ จะต้องออกเงินให้
ไปเชิญป้าแดงมาเป็นสมาชิกป้าแดงบอกว่าฉันไม่มีตังค์ให้หรอกพรรคบอกไม่ต้อง
ถ้ามีสมาชิกหนึ่งล้านคนเนี่ยพรรคต้องควักเงินหนึ่งร้อยล้านนะ เพื่อจะจ่ายเงินค่าบำรุงพรรค เป็นสมาชิกพรรค
แทนเนี่ย นี่แหละ จึงเป็นหัวข้อถกเถียงกันอยู่ว่า
ความคุมเข้มของพักการเมืองที่จะเดินหน้ากันต่อไปเนี่ย
สนชจะเห็นด้วยกับกรรมการร่างทั้งหมดหรือเปล่า
ถ้าไม่เห็นร่วมด้วยจะแก้ตรงไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป
ฉะนั้นวันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังว่า
เนื้อหาของพรบประกอบรัฐมนูลว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ย
เนื้อหาหลักมันเป็นยังไงต่างกว่าของใหม่
ต่างกับของเดิมยังไงอย่างที่คุณมิ้นตั้งโจทย์มาเมื่อกี้
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
ค่ะ ถือว่าเข้มงวดขึ้นพอสมควรเลยนะคะ
ถ้าเกิดผ่านร่างขึ้นมาพรรคการเมืองต้องคิดหนักเหมือนกันนะเวลาจะตั้งพรรคทีเนี่ย
ก็ดีครับ เพราะว่าโดยเฉพาะนโยบายเนี่ย แต่ก่อนเสนอนโยบายอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วคนก็ ต่อไปนี้จะต้องแจกแจงว่า
ต้องใช้เงินเท่าไหร่เอาเงินมาจากไหน ประโยชน์จะได้ประเทศชาติยังไง ต้องต้องมีต้องมี

สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีค่ะ

ใช่เชื่อว่าน่าจะตอบคำถามหลายคนได้ชัดเจนทีเดียวล่ะ
แล้วก็อย่างเท่าที่ฟังมา
ดูดูแล้วเข้มงวดขึ้นก็จริงแต่น่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะ